วุฒิชัยมาสุกนะครับคนนี้เนี่ยถือว่าเป็นความหวังของมวยสากลทีมชาติไทยนะครับ
เขาเองก็ยืนยันว่าจะไม่ประมาทแม้จะถูกยกให้เป็นตัวเต็งคว้าเหรียญทองในซีเกมครั้งที่สามสิบ
ติดตามได้จากรายงานของคุณธนรัฐเฟื่องฤทัยกุลครับ
ขุนพลเสื้อกล้ามไทยนะครับยังคงรักษาความฟิตต่อเนื่องนะครับ
โดยได้เดินทางมาฝึกซ้อมบริเวณใต้ทางด่วนหน้าโรงแรมที่พักนะครับทันทีที่เดินทางถึงประเทศฟิลิปปินส์
ความเคลื่อนไหวมวยสากลสมัครเล่นทีมชาติไทยในซีเกม สองพันสิบเก้า
เมื่อวานนี้ทันทีที่เดินทางมาถึงโรงแรมที่พัก ทีมงานสตาฟโค้ชได้เดินสำรวจรอบๆบริเวณโรงแรมที่พัก
เพื่อหาสถานที่ให้นักกีฬาได้ยืดเส้นยืดสาย หลังภายในโรงแรมไม่มีพื้นที่มากพอที่จะรองรับนักกีฬาทั้ง สิบ คนได้
ซึ่งทางทีมงานก็ได้เลือกบริเวณใต้ทางด่วนด้านหน้าโรงแรมให้กับนักกีฬาได้วอร์มอัพ ฮวนฟอนตาเนียลยอดโค้ชชาวคิวบาเผยว่าการมาชกที่นี่นักกีฬาต้องออกหมัดให้มาก
เพราะมองว่ากรรมการในครั้งนี้อาจตัดสินไม่ดี ถ้าชกสูสีมีโอกาสแพ้ มั่นใจนักชกไทยมีโอกาสคว้าห้าเหรียญทอง
ส่วนโค้ชแซมกามนิตนารีรักษ์เผยว่าสภาพร่างกายนักกีฬาฟิตสมบูรณ์ดีมากทุกคนไม่มีอะไรต้องเป็นห่วง
ส่วนทางเจ้าเอ็มวุฒิชัยมาสุขความหวังในรุ่น หกสิบเก้า กิโลกรัมที่เคยคว้าเหรียญทองซีเกมมาแล้ว สาม สมัย
เผยว่าซีเกมครั้งนี้ไม่ได้คิดว่าตัวเองเป็นตัวเต็งแต่อย่างใด ขอลงไปทำหน้าที่ให้เหมือนที่ฝึกซ้อมและผลลัพธ์จะออกมาดีที่สุด
สำหรับผลงานของขุนพลเสื้อกล้ามไทยในซีเกมเมื่อปี สองพัน
คว้ามาได้สองเหรียญทอง สามเหรียญเงิน และหนึ่งเหรียญทองแดง
โดยมวยสากลสมัครเล่นซีเกม สองพันสิบ
จะแข่งขันวันที่ สี่ถึงเก้า ธันวาคมนี้

ธนรัฐเฟื่องฤทัยกุลข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานจากกรุงมะนิลาประเทศฟิลิปปินส์
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งชนิดกีฬาที่น่าเป็นห่วงนะครับ

แล้วคือมันมีรถผ่านไปผ่านมาด้วย
คาร์บอนไดออกไซด์ที่ออกมาจากท่อไอเสียรถ

ไม่ใช่เฉพาะไทยนะชาติอื่นก็ต้องซ้อมแบบนี้เหมือนกัน